ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะมีผู้หญิงคนนึงยืนรอสามีมารับ
มีคนร้ายค่ะขี่รถจักรยานยนต์มามีมีดมาด้วยนะคะแล้วก็มาจี้ชิงทรัพย์
สุดท้ายเนี่ยจับตัวคนร้ายได้แล้วสารภาพว่าเครียด
เครียดปัญหาครอบครัวอ้าวมันเกี่ยวอะไร
เครียดปัญหาครอบครัวมาจี้ชิงทรัพย์คนอื่นไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่คือผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มานะคะเห็นไหมคะผู้หญิง
รอสามีมารับนี่ผู้ก่อเหตุขี่รถไปประกบเลย ครับ
แล้วผู้ก่อเหตุเขามีมีดนะคะ ผู้เสียหายชื่อว่านางประนอมอายุสี่สิบสี่นะคะ
จุดที่เกิดเหตุคือริมถนนปากท่อสายเก่าปากทางเข้าวัดช่องลมวนาราม
สุดท้ายเนี่ยนะคนร้ายได้ทรัพย์สินไปนะคะ
คือได้กระเป๋าของผู้หญิงคนนี้ไปค่ะ
ข้างในมีของใช้มีเงินสดหนึ่งพันแปดร้อยบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ได้ดึกมากด้วยนะน้องคิง
คุณผู้ชมครับประมาณสักสองสามทุ่มสิบแปดเมษายน
ตำรวจสืบรู้ค่ะว่าผู้ก่อเหตุคือนายเฉลิมชัยเนติพัฒน์อายุสามสิบห้าปี
นำกำลังไปจับกลุ่มนะคะพร้อมของกลางก็คือรถจักรยานยนต์และมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
เฉลิมชัยรับสารภาพว่าเครียดปัญหาครอบครัวก็เลยมาก่อเหตุ

แต่มันมีประเด็นเพิ่มค่ะอยากได้เงินอยากได้เงินไปซื้อยาบ้ามาเสพแก้เครียด

โอ้โหแต่เขาบอกเขาไม่ได้ทำร้ายผู้เสียหายนะเอามีดมาขู่ให้กลัวเฉย
หลังก่อเหตุเอามีดไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนส่วนกระเป๋าของผู้เสียหายเอาไปทิ้งน้ำค่ะ
มูลเหตุจูงใจที่เราทำครั้งนี้เพราะอะไร เครียดครับ

จุดเกิดเหตุค่ะไปชี้จุดที่ทิ้งทรัพย์สินของผู้เสียหายด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางประนอมผู้เสียหาย
เล่าให้ฟังว่าเธอมานั่งรอสามี
เพราะว่าสามีจะมารับกลับบ้านนั่งรอตรงนี้เป็นประจำเนี่ย

วันเกิดเหตุก็นั่งรอเหมือนปกติอะค่ะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาหาแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้
เธอก็พยายามจะฟังว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ต้องการอะไรสงสัยมาถามทางหรืออะไรหรือเปล่า
พยายามจะฟังนะคะว่าคนร้ายพูดอะไรแต่ฟังไม่รู้เรื่อง
ก็เลยพยายามจะถามอีกถามอีกจับใจความได้ว่า

พอจับใจความได้ประโยคนี้เธอตกใจรีบลุกกอดกระเป๋า
คนร้ายบอกว่าอย่าหนีนะถ้าหนีกูจะแทงให้ตาย
แล้วก็ชากระเป๋าไปเลยนะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เธอบอกเธอกลัวมากชาวบ้านในพื้นที่ก็กลัวกันมาก
เพราะจุดตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ชาวบ้านจะมารอรถ
รอคนมารับช่วงเช้ามืด
มันอยู่ปากทางด้วย ใช่ปากทางเข้าอย่างนี้ค่ะ

พอพี่จับใจความได้ว่าเอากระเป๋ามึงมาพี่ก็เลยถอย

คือเขาจอดใกล้มากอะถ้าเขาแทงอะถ้าเขาตัดสินใจแทงก่อนที่จะ
ถ้าเขาตัดสินใจแทงแล้วกระชากอะ
หนูก็ไม่ได้มายืนพูดแบบ
นี้อะพี่แต่นี้เขาเลือกที่จะเอาแค่กระเป๋า
ตำรวจสพอำภาวาได้แจ้งความ
ผู้ก่อเหตุก็คือข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธนะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ยังดีที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
ก็อาจจะต้องฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เพิ่มเติมนิดนึงว่าตรงนั้นมัน
มืดไปไหมหรือควรจะมีอะไรป้องกันเหตุบ้างหรือเปล่านะคะ